แล้วเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ของจังหวัดเลยนะ
เพราะอะไรรู้ไหมผู้ว่าอุดรทำหนังสือเลยนะ
บอกทุกอำเภอเลยห้ามขายห้ามขายพวกพลุแล้วก็พวกระเบิด

แต่เพราะว่านี่คุณ มือของเด็กเนี่ยเละตุ้มเป๊ะแบบนี้นิ้วขาดหมดเลย
ถึงบอกไงเป็นกันทุกอำเภอโดนกันทุกอำเภอมีหมดคุณผู้ชม

แต่ว่าทางผู้ว่าอุดรบอกเลยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เดี๋ยวจะมีคนเจ็บคนพิการหลายคนในช่วงเทศกาลนะฮะ
ต่อให้เซ็นเซอร์อยู่แต่ก็น่ากลัวมากนะคะ
สำนักงานสาธารณสุขที่อุดรเนี่ยรายงานว่าเอาง่ายๆแค่เดือนตุลาคม
คุณได้รับรายงานจากโรงพยาบาลในพื้นที่
บอกว่าเด็กและเยาวชนอายุแบบ แปดถึงสิบห้า ปีได้รับบาดเจ็บจากการเล่นพวกประทัดลูกบอล

โอ้โหครึ่งร้อยนะ ใช่สูงสุดเนี่ยอยู่ที่อำเภอไหน
ที่บ้านดุง บ้านดุง หก ราย รองลงมาเนี่ยอำเภอเพ็ญอำเภอหนองหานนี่อำเภอละห้าราย
หนองแสงสีธาตุพิบูลรักษ์อำเภอละหนึ่งราย

รายงานบอกด้วยนะความรุนแรงของประทัดลูกบอลเนี่ย

แต่ที่เจ็บที่สุดคือแขนมือนิ้ว

ลองลงมาก็มีเจ็บตาด้วยค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วทางพ่อเมืองค่ะทำหนังสือถึงในอำเภอเลย
บอกว่าคือเมื่อวานออกพรรษาใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวจะลอยกระทงแล้วเดือนพฤศจิกาวันที่เท่าไหร่อะแปด

แล้วชาวบ้านก็จะมาจุดดอกไม้เล่นประทัดอะไรพวกนี้
ดังนั้นสรุปออกมานะคะห้ามเลย
จำหน่ายประทัดลูกบอลหรือว่าปิงปองแล้วก็พวกไอ้สามเหลี่ยมพวกนี้

แล้วเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจร้านรวงต่างด้วย
ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับอนุญาตนี่จะโดนดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
เน้นย้ำกันไว้อันนี้คือนำร่องเลยที่อุดร

ไม่รู้พ่อเมืองจะไปประกาศของจังหวัดตัวเองหรือเปล่า

คือเด็กเคยให้ข้อมูลนะคุณ

สองบาทสามบาทนะ เออนะฮะ เออพอ ใช่ เนี่ยประทัดลูกบอลน่ะ
มาจุดปาการโยนไม่ทันมันก็ระเบิดใส่มือตุ้มตั้มตุ้มตั้ม

ได้รับอุบัติเหตุแบบมือขาดมืออะไรอย่างนี้
ไปหลายรายนะฮะ ครับต้องเตือนกันไว้นะ ค่ะ